ไปดูเรื่องของอดีตพระคมกันค่ะ
เครือข่ายอดีตพระคมเนี่ยโดนตำรวจรวบตัวได้อีกหกคนนะครับ
มีทั้งอดีตพระอดีตลูกศิษย์วัดค่ะ
เพราะว่ามีการพบนะคะว่าฮิ้วหลักฐานไปเพื่อที่จะซุกซ่อน
ทรัพย์สินไปซุกซ่อนและทั้งหมดก็ให้การปฏิเสธนะคะ
รับว่าหิ้วแต่ว่าไม่ได้ร่วมยักยอกค่ะ นี่คือเอ่อเมื่อวานนี้นะคะที่ตำรวจกองกำกับการสามกองปราบปรามได้เข้าคุมตัวพระ
จำนวนห้ารูปและคนขับรถของวัดอีกคนหนึ่งนะคะ
ในความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานให้กระทำความผิด
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่รับของโจร
หลังจากนั้นก็คุมตัวพระลูกวัดไปลาศิกขา

ตอนที่จับกลุ่มเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าพบตู้เซฟในกุฏิ
พอไปเปิดตู้เซฟดูก็พบว่ามีเงินสดจำนวนมาก
ซ่อนอยู่ในนั้นนะคะอยู่ในเซฟนั้นซึ่งคาดว่าเป็นเงินทำบุญ
ในคดีที่นายคมคงแก้วหรือว่าอดีตพระคม
และอดีตเจ้าอาวาสรวมถึงน้องสาวของพระคมยักยอกจากวัดค่ะ
ซึ่งก็เป็นการขยายผลหลังจากที่มีการสอบ
เส้นทางการเงินและหลักฐานแวดล้อม
จนพบผู้ต้องสงสัยร่วมขบวนการนี้นะคะ
แล้วก็นำไปสู่การที่ศาล ยื่นสารขออนุมัติหมายจับในที่สุดค่ะ
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ภูมิครับการกองปราบได้แถลงผลการจับกลุ่ม

เงินสดเจ็ดสิบหกล้านบาท
เนี่ยค่ะทองคำน้ำหนักรวมเจ็ดร้อยบาทมูลค่ายี่สิบสองล้านค่ะ
สมุดบัญชี สามสิบ เล่ม หนังสือเดินทาง สาม เล่ม รถตู้ หนึ่ง คัน มือถืออีก สิบเอ็ด เครื่อง
ส่วนผลการสอบสวนทั้งหกคนก็ให้การภาคเศษนะคะยอมรับเป็นบุคคลตามหมายจับ
รับว่าเคยหอบฮิ้วทรัพย์สินไปซุกไว้ตามสถานที่หลายแห่งรอบวัดจริง
แต่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกทรัพย์สินทั้งหมดซึ่งตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เหตุผลก็อาจจะเป็นเรื่องของต้องการที่จะไม่ให้ตามร่องรอยได้ ร่องรอยได้ง่ายนะครับ
เพราะการเข้าไปสู่บัญชีธนาคารก็อาจจะทำให้เราสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ง่ายนะครับ
การที่เอาไปซุกซ่อนไม่ว่าจะเป็น ซุกซ่อนตามสถานที่ต่างๆก็ดีนะครับ
ไปซุกซ่อนตาม ภูเขาหลังวัดก็ดีก็ก็เพื่อปกปิดเราทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับ
ในส่วนของเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าหากไล่เรียงกันตั้งแต่วันแรกนะคุณผู้ชม
เงินที่อายัดในบ้านน้องสาวและจากสมุดบัญชีธนาคารเนี่ย
ตอนนี้รวมหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านบาทนะคะ
พอไปรวมกับทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้
หลังจากเอาไปซุกไว้ในดินหรือรอบวัด
รวมมูลค่าตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
ซึ่งตำรวจยังคงตรวจสอบเพิ่มเติมอีก
และคาดว่าตำรวจคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสามร้อยล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
นักวิชาการอิสระอาจารย์จตุรงค์จงอาสาค่ะ
ได้คุยกับคุณอุ๋ยภาคภูมิในรายการเปิดปากกับภาค ภูมิ นะคะดี จะทำย
บอกว่านี่เป็นกรณีศึกษาเลยค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าเราต้องทบทวนบทบาทของพระ
ที่แสดงตนให้ประชาชนศรัทธาเกินไปหรือไม่นะคะ
เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลเสียก็เกิดกับพระพุทธศาสนาค่ะ ที่เราไปเคลื่อนทรัพย์ออกจาก โบราณอาจารย์ก็สอนไว้อะสองงอเงินกับ ผมไม่ได้ลามกนะครับใช้คำนี้จริงเงินก็คือเนี่ย
สินเงินทองที่เข้ามา เนี่ยไม่ว่าจะหมายถึงทั้งเรื่องกามารมณ์ก็ดี หรือแม้กระทั่งเรื่องของยศศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญอะไรเงี้ยฮะคืออย่าไปอย่าสองอย่างเนี้ยจะทำให้พระเสียคน
ดังนั้นพอเราไปไปส่งเสริมสองงอเนี่ยให้กับพระเนี่ย
มันก็จะทำให้วงการพระเนี่ยเสียระบบ
บางทีเราต้องรู้จักพระพุทธเจ้าสอนนะครับทางสายกลาง
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมัตตัญยุตาการรู้จักประมาณ
ผมว่าเราต้องเริ่มมาทบทวนกันแล้วกันว่า
ก่อนที่เราจะสละทรัพย์สักครั้งเพื่อถวายพระเนี่ยแบบไหน
ค่ะแล้วเมื่อเรื่องนี้มันไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน
จำนวนมากที่ญาติโยมเขาทำบุญนะคะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตบอกมีญาติโยมที่เคยทำบุญในอดีต
กับอดีตพระคมเนี่ยพอเห็นข่าวว่า
เงินของเขาที่ทำบุญถูกเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์แบบนี้เนี่ย
เขาอยากจะติดต่อขอเงินคืนแบบนี้ทำได้หรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปสอบถามนักกฎหมายชื่อดังท่านหนึ่ง
ซึ่งเขาให้ข้อมูลนะคะบอกว่ากรณีแบบนี้เนี่ยนะคะ
สามารถเรียกเงินทำบุญคืนได้นะคะ
โดยการผ่านการดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดฐานช่อโกงค่ะ
ซึ่งคนที่ทำบุญเนี่ยก็ต้องเอาหลักฐานเข้าแจ้งความกับอดีตพระคม
และกรณีแบบนี้เนี่ยก็เคยมีมา แล้วด้วยนะคะ จะแน่ใจได้หรือ
กรณี เนร คำถ้าเรายังจำกัน ได้นะคะ ระหว่าง ชาติ หน้ากับชาติ นี้
ก็มีการไปดำเนินคดีเพื่อที่จะเอาเงินคืนค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดนักข่าวลงพื้นที่วัดป่าพระธาตุเขาน้อยที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
หลังจากพบประวัติว่า อดีตพระคมเนี่ยนะครับเริ่มบวชที่นี่นะครับ
ขณะที่ยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังอยู่แล้วก็บวชเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้น่ะ
นะครับแล้วก็พบว่านายสมศักดิ์อายุหกสิบปีอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ท่านอยู่
แถวนั้นเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าช่วงแรกที่บวชได้รับความเลื่อมสายศรัทธามาก
เนื่องจากนะครับเมื่อญาติโยมฟังเทศแล้วชอบอะชอบนะครับนี่นี่อดีตผู้ใหญ่
แต่พฤติกรรมที่หลายฝ่ายจับตาคือเวลาจัดผ้าป่ามักจะเปิดบัญชีเองจนเกิด
การตรวจสอบจากกรรมการวัดเพราะเงินทำบุญไม่เข้าวัดนะครับคุณผู้ชม
จนถึงขั้นฟ้องร้องซึ่งวัดและชาวบ้านชนะคดีครับ
กรรมการเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยอาจารย์ก็ ให้ ตาวัดไป เราจะทำเท่าไรเราก็ไม่รู้
คือทุกอย่างท่านพระอาจารย์คมได้จัดการเองหมดเลย จัดการเองถ้าไปแก้
ไปแจกอะไรแจกที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเรื่องบัญชีอะค่ะ
ทางทีมงานของอาจารย์คมเขาก็ไปเปิดบัญชีไว้ต่างหากอีกจากนี้ไปสิบกว่าปีนะ
ก็ไม่นึกว่ามันจะโอ้โหยังจะมีคนศรัทธามากขนาดนั้น
อดีตผู้ใหญ่บ้านย้ำว่านะครับท่านไม่เชื่อหรอกว่า
อดีตพระคมเนี่ยบวชที่วัดนี้นะครับเป็นแห่งแรก
เพราะมีทักษะการเทศคล้ายกับผู้เคยบวชเรียนมานาน
อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับประวัติเพิ่มเติมในนักข่าว
พยายามถามจากท่านเจ้าวาดวัดป่าพระธาตุเขาเขาน้อยนั่นแหละนะ
หลวงพ่อบอกโอ้โยมอย่าไปพูดถึงเลย
เป็นเรื่องที่ผ่านมานานกว่าสิบปีแล้วครับคุณผู้ชม